เงินสินสอดสิบห้าล้านเก้าบาท
และทองอีกร้อยบาท

เราน่าจะไปทำข่าวมากกว่าค่ะคุณ

เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้นะคะ
บริเวณป่าชุมชนบ้านโนนศิลา
นายโสพลสุวรรณรัฐผู้ว่าราชการจังหวัด
ภูมิเป็นประธานพิธีแต่งงาน
นี่คือท่านประธานในพิธีค่ะท่าน
มาถึงแล้วและท่านจะทำการลงนามทะเบียนสมรสให้กับบ่าวสาวเพื่อเป็นสักขีพยานและคู่บ่าวสาวได้แก่เท้าคำทองซึ่งเดินทางมาจากสปปลาวมาสมรสกับนางสาวแหล่โสภาพร้อมกับคู่บ่าวสาวอีกมากมายรวมทั้งหมดเก้าคู่เป็นการสมรสหมู่
โดยมีขบวนขันหมากสินสอดเงินทองสูงถึง สิบห้าล้านเก้าบาทและทองคำแท่งอีกหนึ่งร้อยบาท
น้องใบตองครับข้ามไปช่วงที่ชัยโยเลยได้ไหมฮะคะ
เขาไม่ชัยโยกันช่วงนี้เขาบอกว่านี่คุณดูนะเป็นการสมรสหมู่เก้าคู่ที่มีสินสอดเยอะมากเลยนะคะ
และครั้งนี้มีการจัดขบวนแห่เป็นขบวนแห่ไม่ใช่แห่ขันหมากแต่เป็นแห่ธิดาอึ่งอ่างสิบสามขบวน
แห่จากสิบสองหมู่บ้านค่ะเพราะอะไรเขาจะมีการแข่งขันชิงเงินรางวัล
และมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาด้วยนะคะมีทั้งกบเตาอึ่งหอยปลาไหลไก่ป่าและกระต่าย
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว มาร่วมกันรวมถึงมนุษย์อย่างเราที่เป็นประชาชนมาร่วมอีกกว่าห้าร้อยคน

และช่วงท้ายของงานเขามีการส่งตัวบ่าวสาวอึงอ่าง

นี่คือท่อนสำคัญเลยนะ

นี่คือแหล่งน้ำป่าชุมชนนนศิลานี่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
ก็คือปล่อยบ่าวสาวเพื่อทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ
กิจกรรมงานแต่งงานอึงอ่างก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสเนาะแล้วก็สีสัน
ให้ประชาชนเกิดความตื่นตัวที่จะช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แล้วก็รักษาผืนป่าของเรามากขึ้นด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวอึงอ่างจริงก็มันก็เป็นอาหารแหละใช่ไหมล่ะ
เป็นอาหารของคนเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อาจจะมีการปล่อยพันธุ์อึงอ่างเพิ่ม
เพื่อให้มันขยายพันธุ์จะได้ไม่ศูนย์พันธุ์แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ด้วยนะคะ
ยินดีกับเบาสาวด้วยนะคะใช่โย ใช่โยใช่โย
จากนี้ก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง

พูดถึงเรื่องงานแต่งงานคุณผู้ชมคุณแดงคนสวย

เดี๋ยวช่วยไปถามหน่อยผมผมผมถามคนเดียวไม่ได้ไป

เดี๋ยวรอดูคำตอบแล้วกันนะคุณผู้ชม